เรื่องของอุบัติเหตุไหนก็พูดถึงแล้วนะ
มันก็เกิดขึ้นมากมายในหลายจุดหลายที่หลายห่วงเวลา
แต่ช่วงเวลาหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนคิดว่าไม่อยากให้เกิดจริง

ใช่ไหมซื้อ รถมาใหม่ใครก็ไม่อยากให้รถใหม่ของเราเป็นรอยขีดข่วน ใช่
นิดเดียวก็ไม่ได้แล้วตอนนั้น
มันจะรู้สึกบาดจิตบาดใจทันที ออกมาใหม่
แต่เหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นครับเมื่อถอยรถมาใหม่
โอ้โห กำลังเดินเลยเดินหน้า
เดินหน้าแรงไปหน่อยมั้งเลยเป็นอย่างนี้ครับ
ทำไมอะ
ไม่ได้ชนใครแต่ใจเนี่ยไปหมดแล้ว

คือ ถอยรถใหม่ครับ กำลังออกจากศูนย์เลยครับ ค่ะ

เลิกงามยามดีเหยียบคันเร่งครั้งแรก ค่ะ

เสียงนี่คือบาดใจเหลือเกิน

จะได้รู้ว่าจะเรียกประกันยังไง เห็นใจจริง

คนทั่วไปเขาจะได้ดูแล้วรู้สึกแบบเออ
ในครั้งแรกที่เราออกรถเอารถออกมา

จริงมันก็ระวังหมดแหละ
แต่ถ้าไม่อยากให้รู้สึกเสียใจบาดใจขนาดนี้

รถใหม่ก็ว่าก็เข้าใจได้

คนต้องมีความเชี่ยวชาญนิดนึง